หนึ่งคอนเสิร์ต ใช่ค่ะสำหรับนายบายนายเพิ่งผ่านพ้นไปนั่นเองนะคะ
แต่ช็อตที่ประทับใจเลยก็คือช็อตบอกรักที่ไม่มีสคริปต์ของเจเจนั่นเองค่ะ
นาทีนี้หลายคนบอกว่าอยากจะสิงร่างต้าเหนิงอยากจะเป็นสาวหมวยสวยขายาวนะคะ
เพราะว่ามันมีคลิปมานะฮะเจเจเนี่ยพูดขอบคุณต้าเหนิงกลางเวทีในคอนเสิร์ตนายบายนายอย่างที่ผ่านไปนะฮะ
ต้าเหนิงเนี่ยน้ำตาคลอไปด้วยความตื้นตันใจ เจเจบอกผ่านสื่อเลยบอกว่าพี่ๆครับ
รวมไปถึงต้าเหนิงที่เป็นกำลังใจคนพิเศษ

แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคเพิ่มดีกรีความฟินเข้าไปอีก

ต้าเหนิงเป็นคนสำคัญในชีวิตจ้า

เขารักกันแน่นขนาดนี้ไม่หรอก

เราอยากขอบคุณทุกคนที่แบบที่อยู่กับเราในชีวิต

เราไม่สามารถผ่านโปรเจกต์นี้ไปได้คนเดียว

คือผมแค่อยากขอบคุณคนในชีวิตผม

เพราะว่าเขาก็เห็นเวลาผมเครียด
หรือว่าเห็นเวลาผมท้อตอนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้เลย
เขาก็คงแบบรู้สึกร่วมไปกับผมด้วย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบต้าเหนิงเป็นคนที่อยู่มา
ตั้งแต่ต้นโปรเจกต์แล้วคือเขาเขาอยู่กับผม

ผู้ใหญ่บางท่านเพื่อนเพื่อน
หรือว่าแฟนคลับหรือว่าแบบอย่างต้าเหนิงเนี้ย
บางทีผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปให้เขา

ก็ก็ใช่ครับ ครับ พี่ๆนักข่าวก็ชงดีดีนะคะ น้องก็ไม่ปฏิเสธ แต่ก็ดีนะแฟนคลับอย่างพวกเราก็ happy